ครับไปขอนแก่นกันนะฮะ ไปดูเรื่องราวของไดโนเสาร์ที่
อยู่สี่มุมเมืองนะครับที่มันชำรุดซุดโทรม
แล้วก็บางจุดเขาบอกว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้
มีการสั่งให้รื้อถอนแล้วก็เดี๋ยวจะสร้างเป็น
ซุ้มประตูเมือง น้องไดโนกำลังจะจากชาวขอนแก่นไปแล้วนะ
ใช่ครับท่านผู้ว่าสมศักดิ์นะครับท่านน่ารักทีเดียวนะครับ
ท่านผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยบอกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่โยธาธิการและผังเมือง
ลงตรวจสอบหุ่นปั้นไดโนเสาร์หรือว่าน้องไดโน่ทั้งสี่มุมเมืองนี่แหละครับ
แล้วพบว่าวัสดุมันเสื่อมสภาพครับผิวหลุดร่อนแตกหักง่าย
โดยเฉพาะตัวที่อยู่เกาะกลางบนถนนมะลิวันนะครับแล้วก็ถนนเส้นทางขอนแก่นเชียงยืน
ที่ชำรุดเสียหายมีรอยแตกร้าวเป็นวงกว้างอีกทั้งตำแหน่งที่ตั้งก็ไม่เหมาะสม
เนื่องจากตั้งอยู่บนเกาะกลางสายหลักมันบดบังทัศนวิสัยของการขับขี่
และที่ผ่านมาก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วสองครั้งครับจึงเห็นควรให้
หรือถอนหุ่นไดโนเสาร์พร้อมโครงเหล็กออกทั้งสี่มุมเมืองได้แก่บริเวณเกาะกลางบนถนนมะลิวัน
เขตเทศบาลบ้านเป็ดถนนมิตรภาพหน้าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นนะฮะ
ถนนมิตรภาพเหมือนกันเส้นทางไปอำเภอพลแล้วก็ถนนเส้นทาง
ขอนแก่นเชียงยืนซึ่งคาดว่าจะรื้อเสร็จภายในหนึ่งเดือน
ท่านผู้ว่ายังบอกอีกนะครับว่าขณะนี้ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่
โยธาธิการและผังเมืองเนี่ยออกแบบและสร้างซุ้มประตูเมืองมาแทนที่หุ่นปั้นไดโนเสาร์
โดยซุ้มประตูเมืองทั้งสี่แห่งนะครับ

เน้นการสื่อถึงอัตลักษณ์ของขอนแก่นนะครับ
แล้วก็บ่งบอกว่าถ้าท่านออกจากขอนแก่นไปออกจากตัวเมืองไป
ท่านจะไปเจออำเภออะไรแล้วของมีมีของที่มีชื่อเสียงอะไร
เช่นถนนมิตรภาพขาออกไปทางบ้านไผ่
ท่านก็จะเห็นรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์
แสดงให้เห็นผ้าไหมชุมชน นะฮะ ครับ
แล้วก็ยังมีรูปไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะครับ